บอกก่อนว่าเป็นควันหลงงานกีฬาช่องสามเขา

แต่ละคู่แต่ละคนอวดแฟนอวดความหวาน
มองทางนี้ก็ดีมองทางนู้นก็ใช่นะคะ
อยากจะรู้กันนะคะว่างานบอลช่องสามเนี่ย
รักดีกรีพระเอกนางเอกเข้ามารวมตัวกันไม่รู้ต่อกี่คู่
ไม่ว่าจะเป็นคู่ของณเดชน์ยายาอเล็กโบมาริโอจันจิ
รวมไปถึงคู่ของหมากแล้วก็คิมเบอร์รี่จ้า
เรื่องความหวานแต่ละคู่อุ้ยจับมือกันไม่ปล่อย
คุณดูสิสนามมันกว้างอะเนาะเดี๋ยวใจมันจะฟริ้งฟราย

ที่หนุ่มหมากพูดบอกรักคิมลั่นสนามบอลคุณผู้ชม
โอ้โหอะไรจะคลั่งรักขนาดนั้นเพราะพูดนะนอกจากช็อตหวานๆฟินๆกันทั้งสนามแล้วค่ะ
อีกช็อตที่ฟินไม่แพ้กันก็คือช็อตที่หมากปรินถอดเสื้ออวดกล้ามช็อตนี้
อยากจะให้หมากยิงประตูสักสิบประตูจะได้ถอดทั้งสิบรอบ
แล้วบอกเลยว่าหนึ่งคนไม่ฟินคนอื่นฟินกันทั้งสนาม
มีอยู่คนหนึ่งคิมเบอร์รี่

สื่อด้วยบอกว่าได้ข่าวว่าพี่หมากยิงลูกโทษไม่เข้าอะ
แล้วพี่หมากจะถอดเสื้อโชว์ทำไมอะคะ
คิมไม่เข้าใจค่ะพี่ฝากถามมาแบบนี้ยังไงดีไปฟังค่ะ
ก็รู้สึกเหมือนย้อนวัยกลับไปเป็นเด็กอะรู้สึกว่าแบบเราก็ยังได้อยู่
คือยังไงคะ
ไม่เห็นช็อตนั้นนะคะแต่ว่าเราก็เราก็คิดว่า
ถ้านางเตะเข้าจะถอดอะไรบ้าง

ยังเตะไม่เข้าอะถอดเสื้ออยู่นั่นแหละอะไรอย่างเงี้ย ถอดเสื้ออยู่นั่นแหละอะไรอย่างเงี้ย

เลยบอกว่าก็แซวเล่นว่าถ้าเตะเข้านี่
ก็คือจะถอดกางเกงด้วยป่ะถอดกางเกงด้วยป่ะ
ก็ดีค่ะก็ถือว่าได้แบ่งปันความสุข
ให้กับคนอื่นได้ดูอะไรอย่างนี้

หมากยิงลูกโทษไม่เข้าแล้วถอดเสื้อเพราะอะไรไหม
แก้เขินเบี่ยงเบนความสนใจไง
เอาเตะไม่เข้าเอาถอดเสื้อดูกล้ามดีกว่า
อย่างที่สาวคิมแซวนะคะแล้วถ้าเตะเข้าล่ะ

จริงนะเขาประชดนะอย่าทำนะ